มีเหตุฆ่ากันตายที่เกิดจากยาเสพติดอีกแล้วนะคะ

หลานค่ะคลั่งยาเสพติด
แล้วก็เอามีดปาดคอลุงนะคะ

เสียชีวิตต่อหน้าพ่อตัวเอง
หลังจากก่อเหตุชาวบ้านก็ช่วยกันจับตัวเอาไว้
แล้วก็แจ้งตำรวจให้มาควบคุมตัวนะคะ

นี่โดนไปหมัดหนึ่ง ตอนอยู่หลังกระบะของตำรวจ
ครับ นี่คือคนคลั่งยาค่ะ
คุณผู้ชมลองดูสภาพเขาสงสัยฤทธิ์ยาเสพติดมันคงยังไม่หมดเนาะ
ยังดูดีดอยู่เลยนะคะ
ชาวบ้านก็โมโหอะโมโหกับสิ่งที่เขาก่อไว้
ตำรวจสนวังทองหลางไปที่จุดเกิดเหตุเป็นบ้านไม้สองชั้นอยู่ในชุมชนหลังสมาคมโรงเรียนไทยญี่ปุ่นบางกะปิกรุงเทพ
ไปพบร่างของนายประสานพิกุลแย้มอายุหกสิบสี่เป็นผู้ป่วยติดเตียง
เสียชีวิตในสภาพนอนหงายอยู่บนที่นอนมีบาดแผลถูกของมีคมปาดเข้าที่ลำคอแผลลึกเลยค่ะ
คนก่อเหตุอย่างที่เห็นว่าตำรวจควบคุมตัวอยู่อะค่ะชื่อว่านายสมชายหรือว่าในฟลุกอายุยี่สิบ
เป็นนุ่มลูกครึ่งผิวสีเป็นหลานชายของผู้เสียชีวิต
ถูกนำตัวไปสนวังทองหลางนะคะ เราส่งคุณธนกรทองคำนักข่าวของเรา
ชื่อว่านายประสิทธิ์พิกุลแย้มอายุหกสิบสี่เท่ากันกับผู้เสียชีวิต
เขาเล่าให้ฟังว่าก็หลานคนนี้ รับมาเลี้ยงตั้งแต่อายุสี่วัน
รับมาเลี้ยงตั้งแต่เนี่ยสี่วันน่ะรักเหมือนลูก
ก่อนเกิดเหตุ ตัวพ่อเนี่ยไปเก็บบัวจากบ่อเตรียมขาย
ส่วนผู้เสียชีวิตเนี่ยที่เป็นฝาแฝดกันเนี่ย นอนอยู่บนเตียง
ลูกชายไปหยิบมีดออกมาก็ถามว่าเอามีดไปทำอะไร
แล้วก็บอกว่าจะเอาไปยำกัญชา
แล้วก็เดินไปเดินมาพูดลอยขึ้นมาว่าเดี๋ยวปาดคอซะเลยเดี๋ยวปาดคอซะเลย
แล้วก็กระโดดขึ้นคร่อมผู้เสียชีวิตนะคะเอามีดปาดคอจริง
คอไปสองครั้งก็รีบแย่งมีดจากผู้ก่อเหตุนะคะ
ตัวนายประสิทธิ์เนี่ยเขาก็บอกว่าเขาก็บาดเจ็บเหมือนกัน
บาดเจ็บที่นิ้วบาดเจ็บที่มือเขาให้ดูแผลแบบนี้ค่ะ
โอ้โหเขาก็เลยไล่ลูกบุญธรรมคนนี้ให้ไปอยู่นอกบ้าน
แล้วก็ตะโกนบอกชาวบ้านว่าไอ้ฟลุ๊กมันปาดคอลุงมันเนี่ย

เดี๋ยวปาดคอเลย เออ เราก็นึกว่ามันพูดเล่น
มันก็ขึ้นคล่อมปาดคอเลย
ไม่ได้พิการเออติดเตียง
แล้วเราทำอะไรต่อตอนนั้น อ่าผมก็ปั้มอยู่กับมันอะ
เข้าไปคว้าคว้ามีดเออคว้ามีดไง
เขาพูดอะไรไหมพูดโวยวายอะไรขึ้นมาไหม

ผมก็ บอกว่ามึงออกไปเลยเดี๋ยว แจ้งตำรวจจับ
นั่นแล้ว กระเดือกกระเดือก ไปแล้ว
แล้ว ตำรวจก็อยู่ระหว่างการสอบปากคำในฟลุกผู้ก่อเหตุนะคะ